มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มหลอกกล้ามโต

หนุ่มหลุยสก๊อตค่ะคุณผู้ชมนี่
มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อบอกเลยว่า
คือเขาแน่นจริงเธอเขาใส่สูตรมันยังแบบโอ้
แบ็คคราวนี้เนี่ยพี่หลุยของเราโอ้โหว้าวมาก

ทุกอย่างเนี่ยนะมันอยู่ที่การออกกำลังกาย

และส่วนซัมเมอร์นี้ใครที่รอลุ้นนะคะว่า
จะมีอวดเซ็กซี่ขยี้หัวใจ

ล่าสุดค่ะหนุ่มหลุยประกาศแล้วนะคะ

ตอนนี้วางแปลนไว้ว่าน่าจะเป็นปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีนี้
ก็พยายามที่จะให้อยู่ในพีเรียสปีนี้ให้ได้

คือขอให้มาดีกว่าพร้อมลุยครับ

หมายถึงป่าหิมพานต์นะคะ อ๋อ แซวหยอกหยอกหยอก

โอ้ยพี่แจ๊คน้องรอลุ้นแล้วเนี่ยว่าเมษานี้น้องจะได้เห็นกล้ามโตของหนุ่มหลุยหรือเปล่า
หรือว่าจะมาในชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้